เดี๋ยวเราจะพาไปสถานที่ยอดฮิต ยอดฮิต
บรรดานักเสี่ยงโชคจะต้องไป
และไม่มีใครไม่รู้จัก
ไปคำชโนธคึกคักมาก
มากจริงไม่รู้จะใช้คำไหนมาพูดแล้ว
ที่บริเวณศาลของพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาเนี่ยนะคะ
มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเพื่อขอพรกันอย่างไม่ขาดสายเลย
ซึ่งพ่อจ้ำชวการคำวรรษาผู้ที่เป็นผู้นำ
ในการทำพิธีศักดิ์สิทธิ์มาอย่างยาวนานเนี่ยนะ
เล่าถึงเหตุอัศจรรย์ใจที่เกิดขึ้นด้วยนะ คะคุณคือเขาบอกว่าเหมือนประมาณว่าเขาเนี่ยพานักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งไปทำพิธีบวงสรวง แล้วสายตาเขาก็เหลือบไปเห็นจานใส่หมากพลูเนี่ยหมุน ได้ เออมันหมุนได้หมุนได้ ใช่ใช่เอาขนลุกซู่กันเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ อายังไงครับ ครับ นี่ไง อา เขาถ่ายเก็บไว้ด้วยนะ หมุนได้เหรอ?
พอทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วคนที่สนใจเรื่องโชคลาภหาเลขเด็ดก็จะมาดูที่นี่
ขันน้ำมนต์ในพิธี
โอ้มันก็ขยึกขยือเป็น ตัวลง ตัวเลข คุณ ลองลอง ดูแล้วกัน
อันนี้ฉันจะไม่บอกแล้วกันว่าเขาเขียนว่าเลขอะไรบ้างที่เห็นมา
บอกหน่อยละกันแหมน้องใบตองอย่างงกเก็บเอาไว้คนเดียว
บอกไม่ถูกก็โดนถล่มอีก
แต่บอกเลยว่ามีอยู่เลขหนึ่งเป็นเลขมงคล

คุณพูดไป ผมพูดเลยเลขนี้มันเลขมงคล
ยังไง อ้าวก็ช่องเราสามสองเปิดมาดูรับรองเป็นมงคลแน่
ถึงจะไม่ถูกรางวัลไม่เป็นไรแต่ถูกใจคุณผู้ชมแน่นอน
และที่สำคัญย้ำคุณผู้ชมตลอด
เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
น้องใบตองที่คำชโนธเนี่ยนะ
มีอีกหนึ่งเรื่องที่เขาก็ฮือฮาเหมือนกัน
พาไปที่ตรงนี้นะครับลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธ
เกิดอะไรขึ้น โอ้โหนี่แหละครับ
พ่อนาคน้อยคำชโนธครับโอ้โหเขาบอกว่า
ทำพิธีบวงสวงรำถวายพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีประธุมา
เป็นการส่วนตัวนะนี่นี่คือนาคน้อย บ่อยมากเลยนาคน้อยเนี่ย
ครับผมแล้วครั้งนี้เขารำถวายเป็นการส่วนตัวไง
แล้วก็บอกว่านาคน้อยมีความเชื่อพ่อปู่แล้วก็แม่ย่าเนี่ยเป็นผู้บันดาลให้มีอาชีพ
แล้วก็มีกินมีใช้จนถึงทุกวันนี้ก็เหมือนเป็นการรำถวาย
เพื่อแสดงความขอบคุณเอาแล้วนี่ทำอะไรเนี่ย
จดอะไรก็ไม่รู้ เล่นบิงโกหรือเปล่าคุณ หลายคนบรรดานักเก่งเลขกันแหละเขาไปขอเลขจากนาคน้อย
นาคน้อยก็ลำแล้วลำอีกคนที่เขาไปดูก็เก่งไม่ถูกสุดท้าย
นาคน้อยบอกงั้นเอากระดาษมาแล้วก็ปากกามาด้วยเดี๋ยวเขียนให้
เอางี้เลย เอางั้นเลยตามที่เห็นนะคุณผู้ชมครับ
มีเลขอะไรบ้างล่ะ ก็ว่ากันไป โอ้นางน้อยบอกว่าเอาในเมื่อกล้าขอเราก็กล้าเขียนให้ ค่ะ
จัดไปแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ คนแถวนั้นเขาก็ตามมาเขียน
แถวนั้น เอาก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก้าวไกล
ไม่ได้บอกให้งมงายไม่ได้บอกให้ซื้อตามแต่อย่าง
ที่ไปแล้วอยู่ในนั้นส่งไลน์มาบอกดิฉันด้วย
นี่เราอุตส่าห์เพิ่งเตือนคุณผู้ชมบอกว่าอย่างงมงายน้องใบตอง

มันเป็นความเชื่อทั้งนี้ทั้งนั้นใครจะเชื่อแบบไหน

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ย้ำกับคุณผู้ชมว่า
อย่าไปงมงายกับเรื่องแบบนี้นะครับ
ถูกต้องเอายังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปอีกที่หนึ่งนะคะจังหวัดชัยนาธค่ะคุณ

ชัยนาธเนี่ยที่นี่คือยอดฮิตเลย

เป็นหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาธ
ที่นี่เนี่ยก่อนออกรางวัลแบบนี้นะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็จะต้องบุกไปสำรวจตลาดนิดนึง
เป็นแหล่งขายสลากกินแบ่งรัฐบาลขนาดใหญ่
บรรดาประชาชนก็มาจับจองเลขเด็ดที่คิดกันไว้เนี่ยแหละค่ะ
ในแต่ละคนเขาจะไปได้เลขกันมาจากไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะ
แต่ว่ามีหลายสำนักว่ากันไป
เลือกกันแล้วแต่ละกันว่าใครจะได้แบบไหนชอบแบบไหน
แต่ที่สำคัญแถวนี้เขาขายไม่ได้โกงราคานะ
ขายแปดสิบบาทใช่ถูกต้องก็มาเลือกซื้อกันอย่างต่อเนื่อง
คักกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยคุณนะคะเมื่อวานนี้นะ
เนื่องจากว่าเขาบอกเป็นโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายก่อนรางวัลจะออกในช่วงบ่ายวันนี้ไงคุณ ครับ
สำหรับเลขเด็ดที่ประชาชนทยอยเดินทางมาถามมาหาซื้อเป็นเสียงเดียวกัน
ก็คือเมื่อวานนี้วันครู แล้วก็พศปีนี้ ก็เลขเดียวกัน
เลขมันใกล้กันเหมือนกันเลยเอาเพราะว่าเป็นเหมือนกันเลยเหรอ
นั่นแหละรู้กันเองนั่นแหละค่ะ สองห้าหกหนึ่ง

ก็ประมาณนั้นชาวบ้านก็เลยมาแห่แหนซื้อเลขนี้กันเยอะมากเป็นพิเศษเลยนะคะ
เพราะว่าเขาถือว่าเป็นเลขมหาเห็งพูดอย่างนี้นะ
ซื้อกันเยอะสร้างความชื่นมื้นให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าสลากค่ะ
เพราะว่าขายกันอย่างแบบตลอดทั้งวันแล้วก็เกลี้ยงแผงไปเรียบร้อยแล้วนะ

ออวยพรแล้วกันคุณผู้ชมที่มีความหวังทั้งหลายแหล่นะคะ
แต่ว่ายังไงก็ช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายสลากไม่เกินราคา แปดสิบ บาทเท่านั้น
แต่ถ้าพบเจอที่ขายเกินราคาก็สามารถแจ้งแจ้งไปยังกองสลากได้เช่นเดียวกัน ทั้งนี้ทั้ง